แม็กอินไตเมื่อวานนี้ก็ไปออกเสียงประชามติเช่นกัน

ไปออกเสียงกันที่หน่วยบริเวณเต็นท์ชุมชนหมู่บ้านสุขใจวชิรธรรมสาธิต
สี่สิบสาม ซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยเอ็ดทับหนึ่งนะคะ
เป็นหน่วยออกเสียงที่ หกสิบหก แขวงบางจากเขตพระโขนงนะคะ
ก็ในลำดับรายชื่อที่
สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะสำหรับพี่เบิร์ตนะคะ

พี่เบิร์ดนี่อมตะจริงเลย เออไอดอลผม เกิดปี สองพันห้าร้อย อ๋อ ได้อยู่

อ่านั่นก็แน่นอนว่ามีแฟนคลับไปรอเป็นจำนวนมากนะคะ

คุณปกรณ์บอยปกรณ์ฉัดบริรักษ์เป็นอีกหนึ่งคนที่
เดินทางมาลงเสียงประชามติอยู่ในแขวงเสนานิคมเขตจตุจักรนะคะ
และอีกหนึ่งคนคุณฟิล์มรัฐภูมิ

ที่โรงเรียนนานาชาติบางกอกทวีวิทย์เขตห้วยขวางค่ะ
อ้าวมาดูสาวกันบ้างหลังจากดูหนุ่มกันไปแล้วนะครับ
นี่สาวหน้าหวานจักรจันทร์อคัมซิริ
เดินทางมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะฮะที่หน่วยออกเสียงที่หนึ่งหมู่
ตำบลอ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ด
ตามลำดับรายชื่อที่แปด

เดินทางมาที่หน่วยออกเสียงที่ เจ็ด แขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าว

พร้อมด้วยคุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์

นี่เป็นการหย่อนบัตรนะครับนักข่าวคนเยอะเลยนะฮะ

ไปต่างจังหวัดกลับบ้านเลยขอนแก่นเลย

ณเดชนคูกิมิยะค่ะเดินทางกลับบ้านเกิด
พร้อมกับแม่แก้วสุดารัฐนะคะร่วมออกใช้สิทธิ์
ร่วมใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติหน่วยออกเสียง
ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
นี่ควงคุณแม่ใช่ไหมนี่ควงคู่
คุณป๋อณัฐวุฒิคุณเอ๋พรทิพย์ไม่พลาด
ทำหน้าที่คนไทยในการใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
หน่วยออกเสียงที่สี่ริมถนนรังสิตปฐุมธานี
หมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
หน้าหมู่บ้านลัดดาวันนั่นเองนะครับ
ส่วนคุณกบสุวนันนะคะไปลงประชามติเช่นกัน
ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านมณีรินปาร์คสองค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ครับไปดูสาวโอโม่อีกคนหนึ่งเกรสการกล้าวนะฮะ

หน่วยสว่างเลย นะครับ
หน่วยออกเสียงที่ สามสิบห้า หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา
จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ก็ใกล้กับของคุณกบนี่แหละ จังหวัดเดียวกันปทุมธานีนะครับ
สาวเกรสการเกล้านะครับก็มาออกเสียงประชามติด้วยนะครับ
ส่วนคนนี้กุ้งสุธิราช
เดินทางมาใช้สิทธิ์ที่สาระอเนกประสงค์หน่วยเลือกตั้งที่๓
วัดลำโพงตำบลบางมันอำเภอเมืองสิงห์บุรี